คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่นครนายกค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นเขาไปฉลองวันเกิดกัน
แล้วก็กำลังจะกลับที่พักแล้วก็เขาขับรถกันมาหลายคัน
ก็ขับตามตามกันแหละแต่มีอยู่คันนึงเขาจะแวะร้านสะดวกซื้อก่อน
ปรากฏว่าคันนี้ค่ะเสียหลักพุ่งตกลงไปร่องกลางถนนนะคะ
จนทำให้เพื่อนผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถคอหักตาย

เพื่อนคนอื่นที่มาด้วยกันพวกเพื่อนรุ่นพี่อะค่ะ
มาเลยมาต่อยคนขับรถคันนี้
บอกขับรถยังไงทำให้เพื่อนตาย
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะหลังจากเกิดอุบัติเหตุเพื่อนรุ่นพี่ก็มา
เตะทั้งต่อยใส่คนขับรถ

ขับรถยังไงทำให้น้องต้องตาย
คือน้องที่เสียชีวิตเป็นเพื่อนผู้หญิงรุ่นน้องนะคะ

เหตุการณ์นี้ตำรวจสพบ้านนาจังหวัดนคร
นายกได้รับแจ้งช่วงเวลาตีสี่เช้าวันนี้ค่ะ
กระบะพุ่งตกร่องกลางถนน
ปากทางเข้าบ้านวังน้ำหมู่สี่ตำบลบ้านพร้าว

รถกระบะคันนี้หน้าทิ่มอยู่ร่องกลางถนนแบบนี้ค่ะ

วงมาลัยบิดเบี้ยวพังเสียหาย
คนขับชื่อว่านายปรมินฉิมพาลีอายุยี่สิบ
คนที่อยู่ในรถมีนางสาวที่วาพรอายุยี่สิบ
คนนี้บาดเจ็บมีแผลถลอกตามตัวเล็กน้อย

นางสาวจิดาภาเอื้อการอายุ สิบเก้า

กระดูกคอหักต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลบ้านนา
สุดท้ายคือเสียชีวิตระหว่างทาง

คนขับบอกว่าก็เนี่ยในรถมีกันสามคน
น้องจีดาพาที่นั่งข้างที่เป็นผู้ตาย

ขับมาดีมีรถมาเฉียวมาปาดหน้า
สาเหตุที่ตกลงไปที่ร่องกลางถนน

แต่คุณผู้ชมคะเขาไม่เชื่อค่ะคนที่อยู่แถวนั้นและเพื่อนคนอื่นเขาไม่เชื่อ
ว่ามีรถมาเฉียวมีรถมาปาดหน้าเขามองว่าคนขับเมาแล้วขับรถเร็ว
หลับในเสียหลักตกลงไปเองหรือเปล่า
คือหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่มาที่จุดเกิดเหตุนะคะบอกว่าสิ่งที่นายปรมินคนขับพูดเนี่ยโกหกแน่เลย
คงจะเมาแล้วหลับในอะแหละเพราะว่าเส้นทางที่ทุกคันขับมาคือในซอย
ไม่มีคันไหนปาดหน้าหรือเฉียวชนอะไรทั้งนั้นจุดเกิดเหตุเป็นทางเลี้ยวเข้าออกซอย
นายปรมินขับรถพุ่งตรงแล้วตกลงไปในร่องกลางถนนเอง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูนะคะว่าตกลงแล้วผู้ชายคนนี้นี่นะคะ
นายปรมินวัยยี่สิบปีคนขับรถเมาไหมให้คุณผู้ชมช่วยดู
เพราะว่าเพื่อนบอกเมานั่นแหละแล้วก็หลับในหรือวูบหรืออะไรก็ตามแต่แล้วขับเร็ว
ด้วยไม่ใช่มีรถมาปาดมาเฉียวหรอก

ทีนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูจุดเกิดเหตุในช่วงกลางวันดูหน่อยนะคะ
เพื่อนบอกว่ามันเป็นทางเข้าออกซอย
มันไม่น่าจะมีรถมาปาดหน้าหรือว่ามาเฉียวชน
กลางวันเป็นแบบนี้นี่คือจุดที่ตกลงไป
มีชาวบ้านที่อยู่ตรงปากซอยเลยค่ะ
เขาบอกว่ารถกระบะของนายปรมินขับมาเร็วมาก
แล้วพุ่งตรงไปที่ร่องกลางถนนเลย
ไม่มีรถตัดหน้าไม่มีรถเฉียวชน
สันนิษฐานว่าคนขับอาจจะเมาหลับในไม่ชินเส้นทาง

ว่ารถออกมาจากในในซอยวังน้ำเนี่ย ครับผม

รถคันนี้ตำรวจสพบ้านนาดำเนินคดีค่ะ
ฐานขับรถขณะมึนเมาสุรา
และขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตส่งไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
บรมราชกุมารีมสวองครักษ์นะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ